วัตถุดิบที่มีอยู่ตามธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์ในท้องถิ่นอย่างหนึ่งคือดินที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเรานี่เอง
จังหวัดราชบุรีมีดินซึ่งมีคุณภาพเหมาะสมแก่การทำเครื่องปั้นดินเผา
ทำให้คนหลายครอบครัวจากที่ต่างๆหลั่งไหลเข้ามาร่วมผลิตโอ่งอ่างกระถางกระเบื้องมากมาย
วัตถุดิบจากธรรมชาติกลายเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเกิดการงานฝีมือเฉพาะอย่าง
มีการปรับปรุงเทคนิควิธีทำให้ผลผลิตมีคุณภาพสวยงาม
องค์ราชบุรีจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีนำขึ้นรถบรรทุกไปจำหน่ายทั่วทุกภาคของประเทศปีละมากๆ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน